คุณผู้ชมไปดูเหตุฆาตกรรมเป็นคดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
เกิดขึ้นช่วงค่ำคืนของ สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา
กรณีลูกเมียน้อยค่ะคุณผู้ชมเก็บกฎมานานนะคะ
วางแผนฆ่าเมียหลวงของพ่อแล้วก็น้องชายต่างมารดาเสียชีวิตทั้งคู่นะคะ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในท้องที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตำรวจสามารถตามจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนเลียบคลองเก้าอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะ
ผู้ต้องหาก็คือนายอาทิตย์สุขเหมือนหรือว่าโชคอายุยี่สิบแปดปีค่ะ
ก่อเหตุใช้มีดแทงนายวราวุฒิสุขเหมือนอายุยี่สิบสี่ปีซึ่งเป็นน้องชายต่างแม่
สาม ปีซึ่งมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยนะคะ
เสียชีวิตขณะที่นั่งดูโทรทัศน์ภายในบ้าน
เหตุการณ์นี้อย่างที่บอกไปคือเกิดขึ้นในท้องที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
ต่อมาค่ะชุดสืบสวนสภ.ลำลูกกาเนี่ยนะคะสามารถไปตามจับกลุ่มนายอาทิตย์ได้
ขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานีเมื่อวานนี้
เจ้าหน้าที่นำตัวคนก่อเหตุก็คือนายอาทิตย์หรือชื่อเล่นว่านายโชค
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะแต่ว่าการทำแผนครั้งนี้ไม่ได้นำตัวไปที่จุดเกิดเหตุ
จุดเกิดเหตุมีสองจุดนะคะริมถนนหนึ่งจุดแล้วก็บ้านของคุณพ่อของนายโชคอีกหนึ่งจุด
ก็ใช้การจำลองเหตุการณ์ที่สพลำลูกกา
ใช่ค่ะเพราะเกรงว่าเดี๋ยวจะโดนชาวบ้านรุมประชาธรรมอาจจะเป็นไปได้นะคะ
คนก่อเหตุสารภาพบอกว่าสาเหตุมาจากความน้อยเนื้อต่ำใจ
ที่นางอุบลก็คือมีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงแล้วก็เป็นเมียหลวงของพ่อเนี่ยนะคะ
แล้วก็คนอื่นภายในบ้าน พูดจาต่อว่าดูถูกถากถางมาตลอด
ว่าตัวเองเนี่ยเป็นเมียน้อยบ้างล่ะว่าตัวเองเนี่ยเป็นลูกชู้บ้างล่ะ
ก็เลยทำให้เกิดความไม่พออกไม่พอใจเก็บกฎมานาน
เลยตัดสินใจคิดวางแผนก่อเหตุดังกล่าวขึ้น
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
นอกจากตำรวจจะพาตัวนายโชคคนก่อเหตุไปจำลอง
ทำแผนแบบนี้แล้วนะคะเพื่อให้ง่ายต่อการเข้าใจ
เราได้มีการทำกราฟิกจำลองเหตุการณ์ตามคำรับสารภาพ
ของผู้ต้องหาให้คุณผู้ชมเข้าใจง่ายแบบนี้
นะคะคือก่อนเกิดเหตุเนี่ยนายโชคได้
ซื้อเบียร์มานั่งดื่มกินคนเดียวนะคะสักประมาณ สามถึงสี่ กระป๋อง
กะว่าจะมาลงมือที่บ้านของคุณพ่อก็คือนายบุญสมเนี่ยนะคะบุญสมสุขเหมือน
แต่ระหว่างทางก่อนที่จะไปบ้านของคุณพ่อ
ตัดสินใจจอดรถจักรยานยนต์อยู่ข้างถนน
ก่อนที่จะถึงบ้านพ่อสักประมาณสามร้อยเมตร
เพื่อดักรอน้องชายต่างมารดาก็คือนายวรวุฒิ
กระทั่งนายวรวุฒิขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็พอมาเห็นนายโชคก็พยายามที่จะเรียก
ให้นายวรวุฒิจอดรถแล้วก็อ้างแบบนี้บอกว่ารถตัวเองเสีย
พอนายวรวุฒิเนี่ยพยายามที่จะลงจากรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเอง
มาดูรถของนายโชคที่ตัวเองอ้างว่าเสียมาดูให้
เป็นจังหวะที่นายวรวุฒิเนี่ยหันหลังนายโชคก็เลยตัดสินใจ
จังหวะนี้แหละค่ะใช้มีดที่ตัวเองเตรียมมาจ้วงแทง
ไปที่บริเวณหลังนายวรวุฒิหลายต่อหลายครั้ง
จากนั้นเนี่ยนายวรวุฒิตอนนั้นยังไม่ตายนะคะครับ
วรวุฒิพยายามที่จะวิ่งหนีร้องขอความช่วยเหลือ
จากชาวบ้านที่อยู่ในระแวกใกล้เคียงจุดเกิดเหตุ
ระหว่างวิ่งหนีเป็นคราวซวยก็ว่าได้นะคะ
นายวราวุฒิไปสะดุดเข้ากับรถจักรยานยนต์
ล้มหน้าคว่ำที่บริเวณหน้าบ้านของชาวบ้าน
นายโชคคนก่อเหตุก็เลยวิ่งค่ะวิ่งมาคล่อมร่าง
นายวรวุฒิแล้วก็ใช้มือจับศีรษะเงยหน้า
แล้วใช้มีดอันเดิมเนี่ยนะคะปาดคอเชื่อดคอนายวรวุฒิเสียชีวิตคาที่ค่ะ
จากนั้นชาวบ้านพยายามที่จะจับตัวผู้ต้องหานะคะ
แต่สุดท้ายนายโชคคนก่อเหตุเนี่ยสลัดหนีไปได้
ขี่รถจักรยานยนต์ไปบ้านของคุณพ่อ
ก่อนที่จะเดินเข้าไปในบ้านแล้วก็ทำทีชวนนางอุบล
ก็คือคนที่เป็นแม่เลี้ยงเนี่ยนะคะชวนคุย
แล้วก็บอกว่าดูมีดที่ตัวเองถือมานะ
พอนางอุบลเนี่ยหันมาดูมีดนายโชคค่ะ
จังหวะที่นางอุบลเนี่ยเผลอก็นั่งเลยนะคะ
คล่อมร่างของนางอุบลบนเก้าอี้ไม้โยกที่นางอุบลเนี่ย
นั่งดูทีวีอยู่ก่อนที่จะเอาเข่ากดที่หน้าอก
แล้วก็ใช้มีดอันเดิมที่ไปแทงนายวรวุฒิเนี่ยนะคะ
จ้วงแทงนางอุบลแทงไม่ยั้งเลยค่ะคุณผู้ชม
สิบสี่แผลด้วยกันนะคะหลังจากนั้นก็หลบหนีไป
แต่ระหว่างที่นายโชคพยายามที่จะหลบหนีเนี่ย
พ่อแล้วก็คนในบ้านได้ยินเสียงเออะโวยวายก็เลยมาดู
สุดท้ายพยายามที่จะจับตัวนายโชคไว้
แต่นายโชคพยายามที่จะออกอุบายบอกว่าให้ไปดูยายเถอะ
สุดท้ายก็สลัดหนีไปได้นะคะ
คือคำว่าดูยายเนี่ยหมายถึงบอกกับทางหลานของนางอุบล
ที่ถูกแทงเสียชีวิตนะฮะ
พ่อของนายโชคผู้ต้องหาเนี่ยเขามีภรรยาสองคน
คนหนึ่งก็คือนางอุบลสุขเหมือนที่ถูกในโชคแทงเสียชีวิตเนี่ย ค่ะ
แล้วกับนางอุบลเนี่ยมีลูกด้วยกันสี่คน
ซึ่งนายวรวุฒิ ที่ถูกนายโชคทำร้ายจนเสียชีวิตเหมือนกันเนี่ยเป็นลูกคนที่สี่
แล้วนายสมบุญพ่อของนายโชคเนี่ย นอกจากนางอุบลแล้วเขาก็ไปมีภรรยาอีกคนหนึ่ง
ซึ่งก็มีลูกด้วยกันหนึ่งคนก็คือนายโชคหรือว่านายอาทิตย์สุขเหมือน
แต่ว่าภรรยาคนนี้แม่ของนายโชคเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อน

นายโชคก็เลยมาอยู่ที่บ้านกับพ่อก็แน่นอนว่าก็ต้องอยู่กับแม่ของนายวรวุฒิที่เสียชีวิต

ใช่เป็นแม่เลี้ยงนะครับแล้วก็ต้องอยู่กับลูกของพ่อกับแม่เลี้ยง
เขาก็มีลูกสี่คนมีหลงมีหลานด้วยนะครับ
แต่ทีนี้ข่าวที่ออกมาบอกว่าตัวเองทำไปเพราะว่าคับแค้นใจอยู่บ้านนี้ก็ไม่มีความสุข
อยู่เหมือนกับเป็นลูกเมียน้อยถูกกล่าวหาว่าเป็นลูกชู้
เดี๋ยวทางนายสมบุญนะครับที่ณขณะนี้คือพ่อของผู้ต้องหา
คือสามีของผู้ตายคือพ่อของผู้ตายใช่ไหม
เขาชี้แจงไว้แล้วกับคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของเราที่ลงพื้นที่ไปนะ
ยืนยันว่าไม่จริงเลยสิ่งที่ในโชคครับแค้นใจจนถึงขั้นแบบมาไล่แทงเข้าไปเนี่ย
จนตายไปสองศพเนี่ยคนในครอบครัวเนี่ยไม่ได้เป็นอย่างที่ ในโชคแบบคิดเองเออเองพูดไปอย่างนั้นเลยนะครับ
วันนี้คุณนัทพงศ์เรียบสันเทียผู้สื่อข่าวของไทยรัฐทีวีนะครับ
เดินทางไปที่บ้านที่เกิดเหตุอยู่ที่ถนนเรียบคลองเก้า
จากการลงพื้นที่นะครับก็มีชาวบ้านคนหนึ่งที่ให้ข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุเห็นในโชคผู้ต้องหามาจอดรถจักรยานยนต์อยู่อยู่ที่ใต้ต้นกล้วย
แถวนั้นน่ะนะ นานหลายสิบนาที กระทั่งนายวรวุฒิที่เป็นน้องชายต่างบรรดาขี่รถมาถึงจุดเกิดเหตุ
นายโชคก็เรียก ขณะที่นายวรวุฒิ ก็ เดินไปนะ เดินไปหานะ ก็เรียกทำทีเหมือนว่าตัวเองรถเสียใช่ไหม
ก็ใช้มีดแทงเขา นายวรวุฒิก็วิ่งหนีมาขอความช่วยเหลือนะครับ แถวแถวบ้านนะแต่ระหว่างที่วิ่งมาสะดุดล้มนะครับ
ก็เลยทำให้ถูกแทงซ้ำจนเสียชีวิต ชาวบ้านบอกว่าตอนนั้นหลายคนเนี่ยได้ยินเสียงเอะอะโวยวายนะครับก็วิ่งออกมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
ระหว่างที่ชาวบ้านวิ่งไปนะครับนายวรวุฒิตอนนั้นถูกในโชคปาดคอจนเสียชีวิตแล้วเพราะว่าล้มลง
ชาวบ้านก็มาช่วยกันจับตัวในโชคเอาไว้สุดท้ายไม่มีใครจับได้นะครับก่อนที่ในโชคจะหลุดไปแล้วก็กลับไปที่บ้านตัวเอง ค่ะ
ไปเจอแม่เลี้ยงที่กำลังนั่งอยู่ที่เก้าอี้กำลังดูทีวีอยู่นะครับซึ่งชาวบ้านบอกว่า ก็ไม่มีใครคาดคิดไม่มีใครรู้ล่วงหน้าไงว่าในโชคเนี่ยก่อเหตุแทงน้องตัวเอง
ปาดคอน้องตัวเองแล้วจะกลับไปที่บ้าน
แล้วจะไปแทงแม่เลี้ยงตัวเองเสียชีวิต
ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยคงจะไล่จับไล่ล็อกตัวกันสุดชีวิตแล้ว
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ผมก็เลยวิ่งเปิดไฟวิ่งลงมา
เห็นหลานนอนไปแล้วมันกำลังครอบครอบปาดคอ
ทีนี้นายสมบุญคนที่เป็นพ่อของผู้ต้องหา
แล้วก็เป็นพ่อของผู้ตายและเป็นสามีของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ยอมรับว่าเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
ตอนนี้ยังทำใจไม่ได้กับการกระทำของลูกชาย
รับว่านายโชคคนก่อเหตุเป็นลูกของตนเองที่เกิดจากภรรยาใหม่
โดยปัจจุบันให้นายโชคก่อนที่จะมาก่อเหตุ
ไปอาศัยอยู่กับแคมป์คนงานขับรถบรรทุก
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของตนที่อาศัยอยู่
ก็ไม่ไกลค่ะสักประมาณสามร้อยเมตร
แล้วถามว่าอ้าวเหตุผลน่ะทำไมไปอาศัยอยู่กับคนงาน
คือคุณสมบูรณ์เนี่ยบอกว่าคือไม่ใช่ว่าคนในบ้าน
รังเกียจรังงอนนายโชคนะแต่เพราะนายโชคเองนั่นแหละ
ที่แจ้งความประสงค์บอกว่าต้องการที่จะย้ายไปอยู่
แคมป์กับคนงาน ส่วนเรื่องของการใช้ชีวิตทั่วไป
ก็ยอมรับว่าบ้านสองบ้านก็คือบ้านเมียหลวง
กับบ้านเมียน้อยเนี่ยนะคะเขาไม่เคยมีปัญหากัน
เรื่องของภรรยาเก่าเรื่องของภรรยาใหม่
ทุกคนก็รักใคร่กลมเกลียวกันผูกพันกับนายโชค
เหมือนกับว่าเป็นหนึ่งในคนในครอบครัวนะคะ ที่ผ่านมา ครับ
อุบลผู้ตายเนี่ยก็รักแล้วก็เอ็นดูดูแลนายโชค
มาเป็นอย่างดีถึงแม้ว่าจะเป็นลูกเลี้ยงก็ตาม
ที่ผ่านมาหลายคนคนในชุมชนเนี่ยก็เคยบอกนะคะ
บอกว่าให้ตัวเองนำนายโชคไปส่งตำรวจเถอะ
แล้วก็ให้นายโชคเนี่ยไปอยู่ที่อื่นเถอะเพราะว่ากลัวว่าวันดีคืนดีเนี่ย
เดี๋ยวนายโชคเนี่ยจะเกิดอาการหลอนอ้าวคำถามคือทำไมถึงหลอน
เพราะว่าไปตรวจสอบประวัติของนายโชคนะคะ

คุณสมบูรณ์บอกว่านายโชคเนี่ยเคยเสพยาเสพติด
เคยก่อเหตุอาชญากรรมแต่แม่เลี้ยงก็คือคุณอุบลผู้ตายเนี่ยนะคะ
ทุกคนถึงแม้ว่าจะรู้อยู่เต็มอกว่านายโชคเนี่ย
ติดยาเสพติดสองเคยก่อเหตุอาทยากรรม
แต่ทุกคนก็ยังคงเลี้ยงดูนายโชคเป็นอย่างดี
ที่ผ่านมานายโชคเนี่ยไม่มีเงินอยากได้อะไร
แม่เลี้ยงผู้ตายก็คือคุณอุบลเนี่ยก็จะหามาให้ทุกครั้ง
ไม่เคยปล่อยให้ชีวิตของนายโชคคนก่อเหตุเนี่ยต้องลำบากลำบล
ส่วนปมเรื่องที่นายโชคสารภาพบอกว่า
คืออย่างที่คุณภาคภูมิบอกไปนะฮะ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเก็บกฎมาเยอะเก็บกฎมานาน
โดนดูถูกโดนพูดจาถากถางลูกเมียน้อยบ้างล่ะ
ลูกชู้บ้างล่ะคุณสมบูรณ์บอกว่าไม่จริงนะคะ

แต่เป็นที่ตัวของนายโชคนั่นแหละที่ทำตัวเอง
เพราะว่านายโชคเนี่ยติดยาเสพติดโอ้โหน่ากลัวนะฮะ
น่าตกใจด้วยติดยาเสพติดตั้งแต่อายุเจ็ดขวบ
ขวบคุณอุบลผู้ตายแล้วก็พี่คนอื่น
ก็เคยพาไปบำบัดแล้วนะคะพาไปอยู่ในที่ที่ห่างไกลจากยาเสพติด
แต่เป็นเพราะตัวนายโชคเองนั่นแหละไม่ยอมที่จะเลิกเสพยา
สาเหตุที่ทำเนี่ยคุณสมบูรณ์คิด ด้วยเหตุผลส่วนตัวนะคะ
คิดว่านายโชคน่าจะอยู่ในอาการหลอนจากการเสพยาเสพติด
แล้วก็เข้าอกเข้าใจไปเองว่าคนในบ้านไม่รัก
คุณสมบูรณ์ยืนยันเลยนะคะบอกว่าขอให้ตำรวจดำเนินคดีกับนายโชคให้ถึงที่สุด
เพราะหากนายโชคเนี่ยได้รับโทษเพียงคุมขังก็คือเพียงโทษจำคุกเนี่ย
ก็เกรงว่าเดี๋ยวออกมาครับอาจจะเกิดอาการหลอนเดี๋ยวจะมาฆ่าคนอื่นอีกอืม
เขาเสพยามานานแล้วตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเขาไม่ยอมเลิกยอมลา
ว่าอย่าเอามาไว้บ้านมันบุคคลอันตรายคนดูดม้า
ผมก็ไม่เชื่อเขาเขาเป็นลูกถ้าผมมาบริษัทจัตวรรณก็เพื่อนผม
เมื่อเช้าโทรบอกว่าผมบอกพี่ชาติแล้วว่าอย่าเอาไอ้โชคเนี่ยมาไว้ในบ้าน
แต่ก่อนเขาเรียกใครเอกนะมันจะมาทำร้ายพี่ชาติ
นิกรรมนั้นกลับมาทำจริงๆนะไอ้เรื่องความกดดันกดดันตัวเขาเองเขาดูดมา
วันไหนเขาไม่มีม้าเขาก็พานอารวาสลูกน้องของป่าทั้งหมด
ให้มาทำงานนะเขาก็ทำเครื่องไม้เครื่องมือป่าพังหมด
เขาก็มาเผาแม่โคป่า ป่าก็ไม่ว่าอะไรเอ้าเมื่อแล้วแล้วไป
ป๋าก็ซ่อมหมดมันต้องรวมรวมครึ่งล้าน
ก็รักเหมือนลูกคนหนึ่งนะก็ตั้งใจก็คุยกับแม่ไว้
ว่าเออถ้าเราวางมือเมื่อไหร่เนี่ยจะให้แม่โคสักตัวหนึ่ง

เงิน แม่ใหญ่เขาก็ให้เอามายืม แม่ยืมตังค์สองพันแม่ก็ให้
นะครับพระผาบอกไม่ต้องเอาใช้ให้ไปเลย
เขาบอกให้อย่างนี้ตลอดอยากให้ดำเนินถึงที่สุด
ประหารก็ยิ่งดีเพราะบุคคลคนนี้เป็นบุคคลอันตรายมาก
พ่อยังเสียวถ้าเขาออกมาปุ๊บเนี่ยอาจทำร้ายพ่อก็ได้

ไม่โหสิแม่คนนี้กับลูกคนนี้เขาดีกับพ่อมาก
เป็นหูแรงตอนนี้พ่อเหมือนเหมือนหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลย
ต้องเริ่มเริ่มจากงานนับคือศูนย์
นี่เป็นสิ่งที่หลายครอบครัวต้องคิดนะ ค่ะ
เพราะว่าผมเชื่อว่ามีหลายครอบครัวที่มี
คนในครอบครัวที่ติดยาเสพติด แล้วก็
อาจจะพาไปบำบัดแล้วแต่ยังไม่หายดีแล้วยังมีพฤติกรรม
ในการไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกเนี่ยตรงนี้ต้องใจแข็งต้องใจ
แล้วก็ต้องพยายามหาทางที่จะทำให้เขาหายจริง
ไม่อย่างนั้นเนี่ยเกิดกรณีเกิดขึ้นแบบครอบครัวของคุณสมบุญเนี่ย
โอ้โหนี่เสียชีวิตไปสองศพนะ ใช่คือยาเสพติดเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากนะคะ
มันทำให้มนุษย์ที่เคยรู้จักผิดรู้จักชอบ
มันกลายเป็นเดรฉานที่ไม่รู้จักแยกแยะว่าอะไรผิด
อะไรถูกอะไรดีอะไรชั่วเนี่ยนะคะทีนี้คุณสมบูรณ์ที่แทนตัวเองว่าป่าเนี่ยนะคะ
เล่าต่อบอกว่าคือที่บ้านมีธุรกิจมีรถบรรทุก
และรถแบ็คโฮหลายคันค่ะก็เคยให้นายโชคคนก่อเหตุเนี่ย
มาทำงานที่บ้านมีเงินเดือนใช้มีเงินเดือนกิน
แต่นายโชคเองแหละค่ะที่ไม่รักดีไม่ยอมมาทำงาน
มีวีรกรรมในอดีตด้วยนะคะวันดีคืนดี
วันไหนไม่อยากทำงานก็จะหาเรื่องหาเรื่องทำให้รถเสียบ้าง
เช่นจะเทน้ำหรือว่าเศษกรวด ลงในน้ำมัน
เครื่องยนต์ก็ได้รับความเสียหาย และเคยก่อเหตุ อืม
จุดไฟเผารถแบ็คโฮเสียหายนะคะต้องซ่อมแซมหลักแสนบาท
แต่เนี่ยวีรกรรมแสบเนี่ยมีเยอะแต่คนที่บ้านก็ให้อภัย
แล้วก็ยังรักนายโชคแล้วก็ป่าเนี่ยก็คือคุณสมบูรณ์เนี่ยนะ
บอกว่าอีกสองเดือนข้างหน้ายังคุยกับแม่ใหญ่ก็คือคุณอุบล
มีศักดิ์เป็นแม่เลี้ยงบอกว่าอีกสองเดือน
ทางครอบครัวเตรียมที่จะซื้อรถบรรทุกสิบล้อ
กับรถแบ็คโฮให้นายโชคเอาไว้ทำมาหากิน
เพราะหวังว่าสักวันหนึ่งนายโชคจะกลับตัวกลับใจได้
แต่สิ่งที่คิดนั้นไม่ใช่เลยสิ่งที่คิดมันผิด
เพราะนายโชคคือคิดไม่ได้แถมย้อนกลับมาทำร้าย
แม่น้องอย่างเลือดเย็นอย่างโหดเยี่ยม
ส่วนถามว่าแม่ของนายโชคล่ะแม่ของคนก่อเหตุ
ซึ่งเป็นภรรยาคนที่สองของคุณสมบูรณ์เนี่ยนะคะ
คือแม่ของนายโชคเนี่ยเสียชีวิตแล้วด้วยโรคมะเร็งเมื่อสองปีก่อน
ทำให้ทุกวันนี้นายโชคต้องอยู่ตามลำพังกับภรรยา
หลังเกิดเหตุภรรยาของนายโชคเนี่ยก็ติดต่อไม่ได้นะคะ
ก็หายไปจากแคมป์คนงานเช่นเดียวกัน